คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของการหลอกลวงหน่อยครับ
โดยที่มีคนไทยซึ่งเป็นสองสามีภรรยา
เขาบอกว่าเป็นในหน้าฝั่งไทยนะฮะในการที่จะหลอกลวงนะครับ

เอาคน
โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะถือว่าเป็นปฏิบัติการที่สำคัญนะครับ
ซึ่งศูนย์ปราบปรามอาธิกรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
ร่วมกับทางด้านของรองผู้บังคับการ
สืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคสอง
เปิดปฏิบัติการบูรพาสี่เก้าหนึ่ง
ทลายเครือข่ายของแก๊งคอร์เซ็นเตอร์
ในพื้นที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้วนะครับ
ซึ่งปฏิบัติการครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่มีการสืบทราบนะครับ
ว่ามีเครือข่ายแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ในประเทศกัมพูชา

โดยเป็นสองสามีภรรยาชาวไทยที่ทำหน้าที่
เป็นคนคอยประสานงานให้กับหัวหน้าเครือข่าย

เพื่อส่งไปทำงานที่ประเทศกัมพูชาผ่านเว็บจัดหางานนะครับ
โดยล่อลวงคนไทยให้ไปทำงานในคาซิโนที่ปลอยเป็ด
โดยอ้างว่าจะได้รับรายได้ที่ดีนะครับงานสบาย

คนร้ายจะขับรถมารับถึงบ้านพัก
แล้วก็นำตัวพาลักลอบข้ามชายแดนไปยังประเทศกัมพูชาแบบผิดกฎหมาย

ปรากฏว่าถูกบังคับให้ทำหน้าที่
โทรศัพท์หลอกลวงคนไทยในประเทศไทยคุณ

ไม่ได้มีรายได้ดีไม่ได้งานสบายนะ
แต่ถูกบังคับให้ทำงานในแก๊งคอร์เซ็นเตอร์นี่แหละครับ

เจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาสองราย
ก็คือนายนัฐกรควงวงอายุยี่สิบแปดปี
แล้วก็นางสาวอ้อยใจโคตรรำอายุ สามสิบสี่ ปีนะครับ
ทั้งสองคนนี้เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดสะแก้ว
ในข้อหาร่วมกันเป็นอ้างยี่หน่วงเหนียวหรือว่ากักขังผู้อื่น
หรือกระทำการด้วยประการใดให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกาย

โดยได้ส่งตัวทั้งสองคนไปที่สพตาพระยา

แต่นอกจากดำเนินคดีสองคนนี้แล้ว

ยังต้องสืบหาทั้งขบวนการของแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ตรงนี้
เพื่อปราบปรามไปถึงต้นคั่วเลยนะฮะ